สามโคกปฐุมธานีนะคะเกิดเหตุการณ์พลุระเบิด

มีบ้านประชาชนได้รับความเสียหายกว่าสิบหลังคาเรือน
ที่สำคัญหนึ่งในสิบหลังคาเรือนที่ถูกเสียหายเนี่ยนะคะ
คุณทัศนัยน่าเห็นใจเขาบอกว่า
ต้องสูญเงินเกือบสองแสนบาทที่เก็บออมไว้
เตรียมที่จะนำมาใช้สร้างบ้าน

เงินสดเนี่ยถูกเผาไปกับกองเพลิงเลยเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบเหตุพลุระเบิด

ที่บ้านหลังหนึ่งหมู่สามตะบนบ้านงิ้ว
อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ซึ่งบ้านจุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว
ถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลังค่ะคุณผู้ชมค่ะ

โดยเฉพาะบ้านของนางสาวแสงทองดิตทโชธ
วัยห้าสิบปีที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ขณะนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน

ส่วนตัวเธอเองก็ไปทำงาน
แต่เพื่อนบ้านโทรศัพท์ไปบอกบอกว่า

พบว่าเงินสดสองแสนบาท

ถูกไฟไหม้ไปเกือบหมด
เหลือเพียงหมื่นกว่าบาทโอ้โหน่าเห็นใจนะคะ

คือคุณผู้ชมคิดดูสิบางคนเก็บทั้งชีวิต
กว่ามันจะได้ขนาดนี้ไหม้หมดเลย

ไหม้ลุกลามตามมาทันทีครับ

แล้วก็รีบออกจากบ้านอย่างกรหนทีเดียว
พร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ดับเพลิงไปช่วยดับไฟครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ระดมรถน้ำประมาณหกคันไปช่วยสกัดเพลิง
ใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมงเพลิงจึงสงบ
นางสมใจธรรมวิลาเพื่อนบ้านบอกว่า
ขณะทำอาหารขายคือขายอาหารตามสั่งอยู่ให้กับลูกค้านะครับ

ก่อนที่จะมีเศษวัตถุกระเด็นไปตกที่ข้อมือ

แล้วก็ทรัพย์สินในร้านในบ้านก็เสียหายไปหลายรายการทีเดียวนะครับ
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายด้วยนะครับ
วิ่งมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วมันก็ระเบิดเลย มันมันมีคนจุดไฟไหม
หรือว่ายังไงเออขึ้นมาเอง คนนอนก็นอนอยู่ อืม แล้วเราอยู่ไหน
นี่ทำก๋วยเตี๋ยวไว้ตรงนี้ ระเบิดตรงนี้เลย อืม มันขึ้นตรงหลังคาก่อน อุ้ยระเบิดก็จะหลบ จะวิ่งหนีพอดีมันระเบิดใส่ แล้วเราวิ่งหนีไหม

หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้

แล้วก็ลูกชายของเจ้าของบ้านที่จุดเกิดเหตุ

ส่วนนายเพลล้ำบริสุทธิ์อายุหกสิบปี

เบื้องต้นทราบว่านายเพลเนี่ยเขาเอาพลุเนี่ย
เก็บไว้เพื่อใช้เก็บจัดงานต่าง

ก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วค่ะว่ามีการขออนุญาต

ส่วนทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น